มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งยิ้มไม่ออกค่ะคราวนี้
หลานชายแท้เกิดอาการคลั่ง
ไปกระทืบน้าชายน้าสะพ้าย
แล้วก่อนหน้าเนี่ยก็มีการคุยกันกับน้าชายเรื่องเกี่ยวกับขอแหวนพระ

ส่วนหนึ่งก็มาจากการเมาด้วยนะคะ
แล้วทีนี้ก็เลยกลัวว่าหลานชายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า

นี่นี่นี่นี่ดูดิ ดูดิ ดูมันทำพ่อหนู

ดูดิ น่าไหนนะ เห็นไหมมัน แม่ดูมันทำ
โอ้โหขนาดคุณป้ายังโดนเลยนะ

คือผู้หญิงใส่ชุดเหลือง

แล้วก็ผู้หญิงใส่ชุดแดง

แล้วคนที่เปิดภาพวงจรปิดนี้บอกโอ้โห
มันสะเทือนใจเหลือเกินดูมันทำพ่อฉันสิ
เออนี่ผู้ที่ก่อเหตุคือนายพิทยาสุขารมอายุสามสิบสองปี
ก็กำลังทำร้ายร่างกายนายวิชัยเป็นน้าชาย
แล้วก็นางพิชยาซึ่งเป็นน้าสะพ้ายพุ่มอ่ำนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักที่เขตภาษีเจริญ
ช่วงประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้นักข่าวของเราไปหาน้าสะพ้ายคือนางพิชยา
คุณผู้ชมผ่านมาตั้งกี่วันแล้วดูสภาพสิคะ
โอ้โหสภาพร่างกายยังบอบช้ำตาขวานี่บวมปิดเลยนะ
แล้วหน้าผากของนางพิชยาเนี่ยคือเย็บสี่เข็ม

เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดช่วงเย็น
ตอนนั้นนายพิทยาที่เป็นหลานชายแท้ของสามี
ก็มาดื่มสังสรรค์ที่บ้านญาติอยู่ใกล้กัน

ระหว่างนั้นได้ยินเสียงสามีคุยกับหลาน
เพราะว่าหลานพยายามขอแหวนพระ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันชกเข้าที่ใบหน้า
สามีของนางพิชยาเนี่ยนะคะล้มแล้วโดนเตะซ้ำหลายครั้งจนสลบเลยอะ
ตัวนางพิชยาพยายามที่จะไปห้ามก็โดนหลานชายทำร้าย
โชคดีนะเพื่อนบ้านมาช่วยห้ามไว้
แล้วหลังจากนั้นหลานชายเสื้อแจ็คเก็ตแดงเนี่ยก็หนีไปนะคะ
บีก็ไปห้ามว่าอย่าทำเขา
เขาก็ซัดบีเลย

ไม่พูดเลยแล้ว บอกว่ามึงแค่สะพ้ายอย่ายุ่งอะไรแบบนี้
แล้วก็เนี่ยเตะบีมาตรงนั้นล้มลุกคุกคานที่เห็นคลิปอะค่ะ
แล้วก็จะซ้ำบีนะจะเอากระถางนี่ยกทุ่ม
แล้วพอดีมีชาวบ้านตรงนั้นเขามาช่วยไว้ได้
ถ้ายกกระถางทุ่มนี้เจ็บหนักเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่ทางน้าสะพ้ายกับน้าชาย
น้าสะพ้ายไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนนะ
ไปสักชั่วโมงหนึ่งแล้วหลานชายมันยังกลับมาที่บ้าน
พยายามที่จะทำร้ายสามีของนางพิชยาอีกรอบนึง
แต่ว่ารอบสองเนี่ยคุณผู้ชมญาติญาติคอยห้ามไว้
พอหลังจากเกิดเหตุนะคะนางพิชยาเลยไปแจ้งความที่
สนภาษีเจริญพนักงานสอบสวนก็เลยบอกว่า

แล้วเดี๋ยวนัดมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ตัวนางพิชยากลัวไงว่าหลานจะกลับมาทำร้ายคนในครอบครัว
ลูกสาวนางพิชยาก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์เนี่ย
ก็เลยเป็นข้อความที่เป็นเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปตอนแรกว่าเนี่ยดูสิ
ทำร้ายพ่อขนาดนี้

ไม่รู้ด้วยว่าทางตัวหลานชายที่ก่อเหตุไปพักอยู่ที่ไหน
เพราะว่าครอบครัวเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว
อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ของหลานชายเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วตัวนางพิชยาน้าสะพ้ายยืนยันนะ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลย
ไม่รู้ว่าหลานชายเนี่ยเมาเหล้าเมายาหรืออะไรหรือเปล่า
ทีนี้ตำรวจบอกค่ะว่าจะมีการสอบปากคำ
นางพิชยาแล้วก็สามีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันจันนี้
จะสอบปากคำแล้วก็จะเร่งติดตามตัวหลานชายเนี่ย
ดำเนินคดีคงใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ
เพราะว่าก็มีหลักฐานมีข้อมูลต่างจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับตัวหลานชายเนี่ยเสร็จสับแล้วนะคะ